คุณผู้ชมคะทีนี้ดูสถานการณ์ในอิสราเอลหน่อย
รวมถึงคนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
เพราะว่าล่าสุดก็มีข้อมูลมานะคะว่ากลุ่มฮามาสเนี่ย
ปล่อยตัวประกันมาเพิ่มเติมอีกสองคน
คือก่อนหน้านี้ปล่อยแม่ลูกมาแล้วคู่หนึ่ง
แล้วนี่ก็ปล่อยเพิ่มเติมสองคนนี้ที่ปล่อยมาเนี่ย
เป็นคนสูงอายุก็ด้วยปัญหาสุขภาพนี่แหละค่ะ

ระหว่างทหารอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซ่า
หลังจากที่กองทัพอิสราเอลส่งทหารราบบุกเข้าไปฉนวนกาซ่า
เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวประกันที่ถูกลักพาตัวไป
แล้วกองทัพอิสราเอลเองเนี่ยก็ระดมโจมตีทางอากาศ
ถล่มเป้าหมายต่างในฉนวนกาซ่า
วันเดียวคุณผู้ชมคิดดูถล่มไปสามร้อยยี่สิบจุดนะคะ
รวมทั้งระบบโครงสร้างพื้นฐานนะคะ
แล้วก็อุโมงใต้ดินของกลุ่มฮามาส
ก็เลยมีชาวปาเลสไตน์เนี่ยเสียชีวิตมากถึง สี่ร้อยสามสิบหก ศพนะคะ
จนถือว่าเป็นวันนองเลือดที่มากที่สุดอีกวันหนึ่งในฉนวนกาซ่าเลยค่ะ
แล้วก็ลักพาตัวประกันกว่าสองร้อยคน
ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็มีรายงานด้วยบอกว่ากองทัพอิสราเอลเนี่ยระดมโจมตีย่านชุมชนที่มีชาวปาเลสไตน์อาศัยอยู่หนาแน่น
รวมทั้งค่ายผู้ลี้ภัย แล้วก็พื้นที่ใกล้กับโรงพยาบาลในฉนวนกาซาโจมตีเป้าหมายในเขตเวสต์แบงก์ด้วย
ขณะที่ทางด้านโฆษกกองกำลังฮามาสก็แถลงยืนยันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยได้ปล่อยตัวประกันหญิงชาวอิสราเอลสองคนเป็นอิสระแล้ว
ตัวประกันหญิงสองคนนี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี้เป็นหญิงสูงอายุอันนี้คือปล่อยด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรม
เนื่องจากผู้หญิงสองคนนี้มีปัญหาด้านสุขภาพ ซึ่ง ทั้งสองคนเนี่ยมีชื่อว่านางนูริตคูเปอร์กับนางโยเชเวตลิปชิกนะคะ
ซึ่งทางคณะกรรมการองค์การเสี้ยววงเดือน เสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศในอิสราเอลเนี่ยก็ยืนยันว่าผู้สูงอายุทั้งสองคนเนี่ยถูกส่งตัวกลับอิสราเอลแล้ว ครับ
จำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่มีข่าวมาเพิ่งไม่กี่วันนี้เองค่ะ ที่ปล่อยสองแม่ลูกชาวอเมริกันเชื้อสายอิสราเอลออกมา แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงอีกสองราย
แปลว่าตอนนี้ปล่อยตัวประกันมาเป็นผู้หญิงทั้งสี่รายนะคะ ซึ่งคนที่ได้รับการปล่อยตัวออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวประกันประมาณสักสองร้อยคนที่ถูกกลุ่มฮามาสควบคุมตัวเอาไว้ตั้งแต่เจ็ดตุลา
เรารายงานข่าวเนี่ยเมื่อวานนี้อาจารย์สุภาพก็ยังบอกไปยังบอกอยู่เลยว่า ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ที่เกี่ยวกับการปล่อยตัวประกันเรารอนะว่าเมื่อไหร่ตัวประกันของไทยเราจะได้รับการปล่อยตัวออกมาเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ด้วยนะคะ ครับ ใช่ ค่ะและ ครับ